เหตุการณ์นี้อยากจะให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดู
ภาพที่หน้าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์กันนิดหนึ่ง
เพราะทีมข่าวของเราให้ข้อมูลมาว่าคุณผู้ชมค่ะ
ห้องเก็บศพไม่พอ ห้องเก็บศพไม่พอแล้วค่ะ
คือด้านหน้านะคะด้านหน้าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์คือต้องมีการเอาตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ มาดัดแปลงเป็นห้องเย็น
เอาไว้เก็บศพผู้เสียชีวิตคืออยู่ด้านหน้าของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เลย

ประชาชนจำนวนมากไปรอรับศพที่ส่งไปชนะสูตร
นะคะเนี่ยค่ะ คือสถานที่ไม่พอแล้วในการเก็บศพนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ก็จะต้องมีวิธีการขั้นตอนใส่ถุงซิปล็อกอะนะคะ
นี่ค่ะก็ต้องใส่ถุงซิปล็อกกันสามชั้นดำเนินการลักษณะแบบนี้
คือก่อนหน้านี้ทาง โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเคยให้ข้อมูลบอกว่าสถานที่เก็บศพเนี่ยไม่พอละ ใช่ค่ะ
คงจะต้องไปหาเช่าตู้คอนเทนเนอร์เพื่อมาใช้ในการเก็บศพ

พอค่ะเพราะไม่ใช่แค่มีผู้ที่เสียชีวิตจากที่เรื่องของโควิดเท่านั้นนะฮะค่ะ
ยังมีเหตุอื่นเคสอื่นที่ต้องส่งมาตรวจพิสูจน์